สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้มีพายุหนึ่งลูกนะคะที่น่าสนใจ
ขณะนี้พายุลูกดังกล่าวยังคงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสะสมแรงจนกลายเป็นพายุเนี่ย
ก็จะเคลื่อนตัวไปบริเวณประเทศลาวนะคะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นพายุลูกนี้จะส่งผลกระทบต่อภาคเหนือ
และภาคอีสานตอนบนของประเทศไทยค่ะ
ทำให้สองภูมิภาคนี้จะเกิดฝนตกหนักเป็นสองภูมิภาคแรกนะคะ
ก่อนที่ฝนจะกระจายไปยังภูมิภาคอื่นค่ะคุณผู้ชม
โดยคาดว่าฝนจะตกหนักในช่วงกลางสัปดาห์ค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นอย่างที่เราคาดการณ์นะคะ
ฝนตกหนักแบบนี้ต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ส่วนพื้นที่เชิงเขาต้องระวังดินโครนถล่มค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะวันนี้เราไปดูภาพของทอร์นาโดไฟในสหรัฐอเมริกาค่ะ
เป็นภาพที่น่ากลัวค่ะไฟพวยพุ่งขึ้นฟ้าแบบนี้
ทอนาโดไฟแบบนี้นะคะเกิดขึ้นจากความร้อนจากไฟป่า
ทำให้สภาพอากาศดันตัวขึ้นสูงค่ะบวกกับมีเมฆและลม
พัดทำให้เกิดทอนาโดพุ่งขึ้นฟ้าอย่างที่เห็นค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ